ส่วนกรณีปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ที่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจส่วนที่กำลังไปตรวจค้น
บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เพราะว่าเคยเป็นที่พักของโกติหรือว่านายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณ
ปรากฏว่าได้ตรวจพบอาวุธสงครามจำนวนมาก
รวมถึงอีกหนึ่งปฏิบัติการคือไปตรวจค้นตู้คอนเทนเนอร์
เกือบ สองพัน ตู้นะฮะที่สมุทรปราการ
เมื่อวานี้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงกรณีปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ
โดยความคืบหน้าที่ต่อเนื่องจากการตรวจค้น
ก็พบอาวุธจำนวนมากที่บ้านพักที่ปฐุมธานี
จะมีการขยายผลไปตรวจตู้คอนเทนเนอร์
ที่คาดว่าอาจจะมีการซุกซ่อนอาวุธในพื้นที่ที่สมุทรปราการนะครับ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตั้งแต่เวลา สิบสามถึงสิบแปด นาฬิกา
เป็นการตรวจค้นตู้คอนเทนเนอร์รอบสองนะครับ
รอบสองคือขยายเพิ่มขึ้นจากคืนก่อน
คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตรวจค้นกันไปถึงตีหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่าปฏิบัติการรอบสองในการตรวจค้นตู้คอนเทนเนอร์
ก็ตรวจได้เพิ่มอีก ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตู้
รวม สอง วันสามารถตรวจค้นไปได้แล้วจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตู้
จากทั้งหมด สองพันยี่สิบ ตู้ก็คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ของจำนวนตู้ทั้งหมด
ซึ่งจากการตรวจค้นไม่พบอาวุธสงคราม
และวัตถุระเบิดซุกซ่อนอยู่นะครับพบเพียงตู้เปล่าเท่านั้น
ส่วนในวันนี้นะครับจะเริ่มดำเนินการตรวจค้นอีกครั้ง
ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนี้ครับ
ส่วนในช่วงค่ำนะครับเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์
กมสี่เขตบางนากรุงเทพ
เนื่องจากเมื่อเจ้าหน้าที่นำหมายเลขตู้นี้ไปตรวจสอบในระบบ
ก็พบว่ามีรายการแสดงว่าถูกเก็บไว้ที่ลานเก็บอีกแห่งหนึ่ง
จึงเดินทางเข้าตรวจซึ่งก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายเช่นเดียวกัน
แต่ก็ได้ยึดตู้ไว้นะครับแล้วก็ห้ามเคลื่อนย้าย

ให้หารายละเอียดเอกสารการเคลื่อนย้ายตู้มาชี้แจงต่อไปนะครับ

การตั้งโต๊ะแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ